ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องราวดราม่าอีกแล้ว

ก่อนหน้านี้นะคะพี่กล้าวน้ำพราวผู้จัดการส่วนตัวของสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยเขา

ที่ไปเหมือนกับซุปตาตัวแม่คุณอ้ำพัชราภา
แล้วโพสต์ถามประมาณว่าใครปังใครพัง
พี่กล้าวเนี่ยต้องโพสต์ถามกลับสื่อบันเทิงรายนั้นแบบตรงไปตรงมา

แต่ว่างานก็มาเข้าทางฝั่งนางเอกสาวใหม่ดาวิกานะคะ
ซึ่งเธอก็เพิ่งจะมีโอกาสออกงานแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้
ว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ซีเรียสหรอกชินแล้ว
แต่เชื่อว่าพี่กล้าวเนี่ยแค่เป็นห่วงเท่านั้น
ยืนยันว่าไม่ผิดใจกับสื่อบันเทิงรายนั้นอย่างแน่นอนค่ะ

แต่แค่ว่าพี่ก้าวเขาคงเป็นห่วงจริงเพราะว่ามันล่อแหลม
ทำให้คนอาจจะแบบเข้าใจผิด
คือใหม่ก็ชิน ใหม่ก็เจออะไรอย่างนี้มาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยไม่น้อยเลยชิลมากคือใหม่เจออะไรอย่างงี้มาเยอะมาก ไม่ค่ะมันมันไม่ขนาดนั้นเลยค่ะมัน สื่อไม่ติดต่อมาขอโทษอะไร
ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบ เล็กคุณแม่อะไรอย่างนี้

ก็แบรนด์เขาก็ไม่ได้ผลิตมาตัวสองตัวเนาะ

นี่ถ้าเชอรี่ไปใส่เนี่ยโดนเลยนะเนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะ
ดิฉันอยู่เฉยของดิฉันนะคุณ ปลอดภัยสุดอ้าว
สำหรับเรื่องงานของสาวใหม่ในช่วงนี้นะคะมีกระแสว่าทางวิกพระรามสี่
ทาบทามละครเธอไว้หลายเรื่องเลยนะแต่จะให้เล่นก็ต่อเมื่อเธอเนี่ย
ต้องจรดปากกาเซ็นสัญญาเข้าสังกัดก่อนงานนี้สาวใหม่บอกเพียงแต่ว่า
ถูกทาบทามอยู่เรื่อยแต่จะเซ็นหรือไม่เซ็นให้เป็นเรื่องของอนาคต
เพราะตอนนี้เธอแฮปปี้กับการเป็นนักแสดงอิสระมากเลยล่ะค่ะ
คือที่จริงแล้วตอนนี้เราก็เป็นอิสระใช่ไหมคะแล้วเราก็มีความสุขอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะที่ไหน
อนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นอิสระค่ะ
คือการที่ใหม่ดาวิกาได้เป็นนักแสดงอิสระนะ
เราได้เห็นบทบาทแล้วก็ความสามารถของสาวใหม่เนี่ย
หลากหลายมากเลยนะคะมีมาทุกรูปแบบแบบฉีกกรอบของนางเอกสาวหวานกันไปเลยนะคะ

ก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่ใหม่ดาวิกาจะยอมใจอ่อนเซ็นสัญญากับวิกพระรามสี่นะคุณนะ

ก็สวยโดดเด่นมาเหมือนกันเพราะว่าคอสตูมของเธอเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา
คือดิฉันตอนแรกนึกว่าเสื้อมันเอียงหรือมันโยแต่มันคือดีไซน์
มันเป็นดีไซน์แต่ว่าด้วยความดาวิกาไงลุคแบบโมเดลใส่อะไรก็สวยนะจ๊ะ